ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรรม
และความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
เพราะคดีการเสียชีวิตของแฟนสาวเนี่ยมันยังไม่คืบหน้า
แล้วก็อยากให้ช่วยตามหาเจ้าของรถกระบะคันหนึ่งนี่เหตุการณ์คืน

แฟนสาวนี่เมาแล้วที่บ้านน้ำท่วมครับก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เดินออกมาหน้าถนน จังหวะตรงนี้เนี่ย
คือเธอเนี่ยไปถูกรถไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุคือยังไงนะ
แต่รถกระบะคันที่เขาไปหาคลิปเพิ่มนะบนถนนนะ
ไปเจอกระบะคันหนึ่งขับมาตามทางห่างจากซอยหน้าบ้านสองกิโลเมตรกว่า
แล้วศพของแฟนสาวเนี่ย ไปหล่นอยู่กลางถนน ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ย้อนไปดูต้นเรื่องหน่อย
เป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่นนทบุรีนะฮะ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ตายก็คือผู้หญิงกับแฟนนุ่มนั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้าน
จะเห็นว่าน้ำยังท่วมขังในซอยที่บ้านอยู่เลย

ฝั่งของผู้หญิงคือคุณนารินีนะฮะอายุยี่สิบสามปี
ส่วนแฟนนุ่มของเขาเนี่ย ชื่อคุณมาสประสมนะฮะ

จะเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยคือเมาแล้วก็ซุดลงกองที่พื้นที่มีน้ำเจิ่งนองอยู่เลย
ความคลิปมันจะยาวหน่อยแต่ผมจะเล่าสรุปสรุปไปนะ
ฝ่ายชายเนี่ยเขาต้องเข้าไปในบ้านเพื่อไปเอาเงินมาจ่ายค่ารถแท็กซี่
ระหว่างที่เข้าไปเอาเงินในบ้านแล้วออกมาจ่ายค่ารถแท็กซี่
คือทั้งคู่เนี่ยล้มไปล้มมาอยู่หน้าบ้าน นะฮะ

คุณมาสประสมบอกว่า พอเขาล้มไปล้มมาอยู่หน้าบ้านเขาก็ตัวเปียก
เขาก็เลยเดินเข้าบ้านไปก่อนเพื่อไปเปลี่ยนกางเกง
แล้วกะว่าเดี๋ยวจะมาพาแฟนเนี่ยเข้าบ้าน ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นนะฮะที่ฝ่ายชายเข้าไปในตัวบ้านเนี่ย
จะเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็เดินโซซัดโซเซ
เห็นไหม ออกมาทางหน้าปากซอย อืม
นี่ฮะส่วนฝ่ายชายอยู่นู่นครับตรงประตูบ้านนะฮะ
นี่ฮะเวลาผ่านไปสักห้าหกนาที
พอฝ่ายหญิงเดินมาหน้าปากซอยเนี่ย
จะเห็นเป็นภาพแรกที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้
ก็คือเธอเดินมุ่งออกไปที่ถนนหน้าปากซอย

แล้วฝ่ายชายเนี่ยสักห้าหกนาทีหลังจากนี้

ตอนที่เขาเดินออกมานี่เขาบอกเขาไปเปลี่ยนกางเกงมาแล้ว
กางเกงเขาเปียกตอนที่ว่าล้มลุกคลุกคลานตอนแรก
นี่แล้วเขาก็ลื่นไปลื่นมา
จนเขาเดินมาถึงกลางซอย แล้วเขาจะลื่นอีกทีนึง
พอมาถึงกลางซอยลื่นอีกทีนึงเนี่ย
เขาเดินย้อนกลับเข้าไปในบ้าน

คือความจริงเนี่ยเขาบอกเท่าที่จำได้เนี่ยเขาบอก
เขาจะออกมาเพื่อจะพาแฟนเข้าบ้าน ค่ะ
มากลางซอยเขาก็ นั่งฟุบอะไรอีก
สุดท้ายเนี่ย เขาเดินกลับเข้าไปในบ้าน
คุณเขียนมาสอน แล้วก็บอกภาพมันตัดไปเลย
เพราะเขาเมาเขาเมา
ตื่นมาอีกทีคือวันรุ่งขึ้น สิบสองตุลาคม ค่ะ
แม่ของแฟนสาวเนี่ยแม่ของนารินี โทรมาบอก
บอกนี่นารินีเนี่ยถูกรถชนตายนะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย
เขาก็รีบไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปดู
ก็ไปเจอส่งเจอศพแต่ว่ายังรับศพอะไรไม่ได้เพราะว่า

ก็ต้องรอแม่มาจากต่างจังหวัดมารับศพ
เนี่ยแล้วเขาก็ไปไล่ ไปไล่หากล้องวงจร

คุณมาสประสมบอกว่าเขาก็ไปไล่หากล้องวงจรปิด
จนไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นรถกระบะ

ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
ตอนที่คุณนรินีเมาแล้วก็เดินโซซัดโซเซ ผ่านน้ำที่ท่วมซอยออกไปถึงปากทางหน้าหมู่บ้าน
อายุเพิ่งยี่สิบสามปีนะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองห้าสิบนาที
ไปถึงตีสาม ห้านาที ของคืนวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
จุดที่เป็นปากซอยหมู่บ้านเนี่ยอยู่เยื้อง หมู่บ้านศรีประวัติฟลอร่าโครงการสอง
ในตำบลสารากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนี่ตรงจุดนี้นะฮะ
แต่จุดที่ไปเจอศพนารินี ห่างไป สองจุดสี่ กิโลเมตรอยู่กลางถนนหน้าหมู่บ้านนนทรี
เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่บอกนี่แหละ คุณมาศประสมบอกว่าคืนนั้นไปกับแฟนก็ไปดื่มกินกันจนตีสองนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละแล้วเขาเขาแบบเขารู้สึกเหมือนกับเขารู้ว่าเมาอะแล้วมาจ่ายเงินค่าแท็กซี่
แล้วจะเอาแฟนเข้าบ้านแล้วภาพมันตัดไปเลย รุ่งขึ้นแม่แฟนโทรมาบอก ค่ะ
แล้วแม่ก็แม่ของแฟนต้องมาจากร้อยเอ็ดเพื่อมารับศพลูกสาวนะ
ก็คิดมากอยู่ตลอดก็เสียใจแหละครับแล้วก็กังวล หลายๆเรื่องจะไม่คืบหน้า
แล้วก็ห่วงทางพ่อแม่เขา ถ้าตำรวจเรียกให้มาจะต้องมาเขาก็ลำบาก
คือคุณมาประสมบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแฟนเขา
รถกระบะคันนั้นจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยถ้าดูข่าวอยู่เนี่ย
คือมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเธออาจจะเดินออกไปแล้วก็ไปล้มฟุบอยู่กลางถนน

รถอาจจะไม่เห็นหรือยังไงก็ไม่รู้

แต่ถ้าเกิดทับแล้วชนคนรถมันก็ควรจะรู้สึกไหมอะ
เพราะนี่ก็สองกิโลเมตรกว่า
กว่าที่ร่างของเธอจะมาหลุดอยู่ตรงนี้ฮะ
หรืออาจจะคิดว่าเป็นท่อนไม้หรือจะอะไรยังไงหรือว่า
ชนแล้วก็ไม่ได้จอดรู้แล้วล่ะแต่ไม่หยุด

เพราะฉะนั้นถ้าเจอเจ้าของรถหรือว่าคนที่ขับรถคันนี้เนี่ย

นี่ฮะเขามาเสียชีวิตเนี่ยศพหลุดอยู่ตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับทางภูมิกับการสพปลายบางนะฮะ
พันตำรวจเอกรุ่งระวีสุขังบอกว่าไม่ได้นิ่งเฉยหรือว่าละเลยนะครับ
แต่เนื่องจากช่วงเกิดเหตุเนี่ยฝนตกและถนนมันมืด
ไม่ชัดก็พยายามไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างอยู่
ก็จะพยายามตามให้อย่างเต็มที่
นี่ทางแฟนของผู้ตายก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน ค่ะ